จอมปลวกเนี่ยก็มักขึ้นอยู่ตามบ้านช่องห้องหับของเราเหมือนกัน
บางทีก็อยู่ในบ้านบางทีก็อยู่นอกบ้านบ้างนะคะ

แปลกแบบไหนกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
เตรียมยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปกันหน่อย

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับจอมปลวกที่การทำรังครั้งนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอย่างไรไปชมครับ

ชาวบ้านพากันไปไหว้ขอโชคพระพุทธรูปในวิหารเก่าแก่
ซึ่งถูกจอมปลวกโอบล้อมจนเกือบมิด
พาไปดูเรื่องน่าอัศจรรย์ใจนี้ภายในวิหารเก่าแก่
อายุกว่าหนึ่งร้อยปีที่วัดเนินมะค่าน้อยอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ซึ่งกลุ่มชาวบ้านพร้อมด้วยคณะกรรมการวัด
ต่างก็พากันไปทำพิธีเสี่ยงทายขอเลขเด็ด
พระประธานและพระพุทธรูปทั้งองค์ใหญ่องค์เล็ก
ที่ถูกจอมปลวกขึ้นโอบล้อมตั้งแต่ฐานจนเกือบมิดทั้งองค์
ไม่พอเท่านั้นชาวบ้านยังส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์
พร้อมทั้งใช้แป้งฝุ่นโรยและลูบไล้เบา
บริเวณฐานที่ตั้งองค์พระประธาน
ซึ่งมีคนตาดีบอกว่าเห็นเป็นเลข สองถึงสาม ตัว
ซึ่งมีตัวเลขที่บังเอิญตรงกับเลขที่เขียนไว้ตรงบานหน้าต่างอีกด้วย
โดยหลังจากนั้นชาวบ้านก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปแล้วส่งต่อไปให้ญาติพี่น้อง
เพื่อจะนำไปหาลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันต่อไป
ต่อกันที่จังหวัดปราจีนบุรีก็มีเรื่องแปลกเหมือนกัน
มีจอมปลวกตั้งตรงานเหมือนหน้าคน
จอมปลวกแปลกที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็บอกเลยว่าเหมือนรูปปั้นคนครึ่งตัว
อยู่กลางสวนยางนาในสวนเกษตรพอเพียงตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
มองเห็นได้ไกลระยะสิบห้าเมตร
จอมปลวกคล้ายคนรังนี้มีความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร
ขนาดใหญ่ราวสองคนโอบ
มองใกล้คล้ายคนนั่งอยู่มีหัวมีไหล่ชัดเจน
ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นผู้ชาย
ลูกสาวเจ้าของสวนบอกว่าพ่อเข้ามาตัดต้นไม้แล้วดันมาเห็นจอมปลวกรังนี้
เลยเรียกมาดูก็เห็นเป็นเรื่องแปลก

แต่ถ้าถามถึงตัวเลขก็บอกให้ว่าบ้านเลขที่นี้คือ สามสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่หนึ่งครับ
จอมปลวกก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะคะว่าถ้าหากขึ้นบ้านไหนก็อาจจะมีโชคมีลาภ
แต่ก็ต้องอยู่ที่ทิศด้วยนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้มีรายละเอียดมีโอกาสเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังค่ะ